ส่วนเรื่องนี้คนที่เจอเหตุเองก็ยังงงนะคะน้องมิ้นว่า
ตกลงเขาเขาผิดตรงไหน เขาเป็นอะไรคู่กรณีเนี่ยเป็นอะไร เขาเป็นอะไร
เขาบอกเขาขับรถอยู่ดีค่ะขับรถจะไปส่งแฟนกับเพื่อน
แล้วก็มีรถเนี่ยเร่งเครื่องตามมา มาปาดหน้าเขาแล้วมีปัญหากันค่ะ ค่ะ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวอะไร กลัวอะไร

ขี่ซาเล้งมาแล้วมาจอดขวางหน้าเขานี่
ฟ้าบเข้ามาเลย ตกใจสิคะเจออย่างนี้
ลงมาชี้หน้าบุกทุบรถ

ถามว่ารู้จักคนในรถซาเล้งไหมก็ไม่รู้จัก
แล้วเราไปมีเรื่องกับเขาตอนไหนหรือเปล่า
ก็หนีค่ะต้องหนีเร่งเครื่องหนีอย่างเดียวเลยค่ะ
พอหนีพ้นออกมาได้แจ้งความเลยค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของโพสต์ค่ะ
เขาบอกคืนวันนั้นเนี่ยเขาออกจากบ้านจะไปส่งแฟนนะคะ

กำลังเดินจับกลุ่มกันอยู่ริมถนนก็ไม่ได้คิดอะไร
จนรถเขาเนี่ยเลี้ยวไปจอดหน้าร้านสะดวกซื้อ
เขาเห็นผู้ชายสองคนขี่รถมาจอดข้างหน้า

พยายามจะเปิดประตูรถเขาคือลักษณะคล้ายคนเมา
ตัวเองก็ต้องตั้งสติแล้วรีบขับรถหนีออกมา
แล้วรีบโทรหาพี่ชายบอกมารับหน่อยกลัวมาก
คือถ้ามันเปิดประตูรถได้คงถูกทำร้าย
ตอนนี้รถคันที่ขับไม่กล้าใช้

แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งกับใครค่ะ
อยากทราบเจตนาของเขาครับ

เพราะว่าไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอาวุธหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ

ก็เลยไม่ได้เปิดผมก็เลยถอยแล้วก็รีบออกมาเลย

ก็คือเหมือนเขาตามหาใครอยู่หรือเปล่า

เหมือนแบบเขาพร้อมลงใส่เลยอะไรประมาณนี้ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าผมมีเรื่องกับใครมาก่อน
ผมก็คงไม่จอดรถที่หน้าเซเว่นนาน

แล้วก็คือที่ขับผ่านมา
ผมก็ไม่ได้ไปปาดหน้าใครไปแซงใครอะไรอย่างนี้เลยครับ

ก็ไปแจ้งความนะคะไปพบกับร้อยเวรเจ้าของคดี
วันนี้ไปให้ปากความเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจบอกพอรู้ตัวละ

ถ้าไม่มาพบก็จะตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย